มาถึงข่าวที่จังหวัดบึงกาลครับคุณผู้ชมครับ
กล้องวงจรปิดที่วัดนี้นะเขาจับภาพดวงไฟได้
แล้วคราวนี้มันไม่ใช่ดวงเดียวอย่างที่เราเคยนำเสนอนะครับ
หลายคนทายว่ากระสือแล้วล่ะคุณนัทพงศ
ครับนะฮะผีโพงนั่นแหละคุณนัทพงศ์ อะไรอะพี่เบิร์ต
แต่ว่าพระและชาวบ้านที่นี่เขาเชื่อแบบนี้ครับ
เขาบอกว่าสิ่งนี้คือดวงวิญญาณของปู่ขาว

ปู่ขาวต้องมาสื่อต้องการมาสื่อสารอะไรบางอย่าง

แล้วก็หายวับไปนะครับ

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพดวงไฟสองดวง
ที่มีลักษณะเดียวกันลอยไปลอยมาอยู่บนสาราหน้าพระประธาน
จุดเดิมนี่แหละแล้วก็ลอยหายไป
ตรวจสอบพบว่าคลิปดวงไฟประหลาดดังกล่าวนะครับ
เกิดขึ้นช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที
ของคืนวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา
ที่วัดท่าเรือตำบลคำแก้วอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปเลยครับลงพื้นที่วัดท่าเรือครับ
พิสูจน์ดวงไฟปริศนาที่กล้องวงจรปิดบนสารากาเรียน
ถ่ายเอาไว้ได้นี่ไปที่นี่ครับ
ซึ่งเป็นจุดที่พบดวงไฟนะฮะ
เป็นสาราการประเรียนชั้นเดียวมีกล้องวงจรปิดติดอยู่เหนือหน้าต่าง
ใกล้กับพระประธานแต่ไม่พบพระอยู่ในวัดแต่อย่างใด
หมายถึงพระที่เป็นรูปนะฮะนะครับ
นางคำบางยุคงอายุหกสิบปีครับ
ผู้ที่มีบ้านอยู่กับติดกับวัดนี่แหละฮะ
ท่านนี้แหละครับเล่าบอกว่าคุณนักข่าว
มันเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของปู่ขาว

เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพสัทธา
แล้วก็สร้างตำหนักให้อยู่ในวัด
ทุกครั้งที่ชาวบ้านเนี่ยนะต้องการที่พึ่งก็มักจะมากราบไหว้บูชา
ซึ่งบางคนก็มาขอโชคขอลาบ
แล้วก็ขอโทษนะ ส่วนใหญ่จะสมความปรารถนาซะด้วย
ขณะที่พระมานิตวรยาโนนะครับ

ท่านเป็นเจ้าอาวาสที่วัดท่าเรือนี่แหละเป็นผู้ที่เจอคลิปดังกล่าว

พฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองโน่นนะครับ
ท่านออกทุดงจากตัวเมืองหนองคาย
ลัดเลาะตามริมแม่น้ำโขงแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า
ขอให้พบเจอสถานที่สงบ
ในบ้านปลายสุดท้ายของชีวิตในการปฏิบัติธรรม
จากนั้นท่านก็ทุดงเรื่อยมาจนถึงวัดท่าเรือแห่งนี้แหละ

วัดนี้ค่อนข้างร่มเย็นเงียบสงบ
และน่าจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ตัดสินใจจำวัดที่นี่เลยที่วัดท่าเรือนี้นะครับ
พระมาณิชย์ท่านเชื่อว่าดวงไฟที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นปู่ขาว

ชาวบ้านฟังยังไงก็ไม่รู้แล้วเอาไปตีเลขเสี่ยงโชค
ถูกรางวัลกันไปหลายคนนะครับชาวบ้านที่ถูกรางวัลนำเงินสองหมื่นห้ามาถวาย หลวงพ่อก็เลยเอามาทำนุบำรุงวัดครับ
แล้วก็ติดตั้งกล้องวงจรปิด หลังจากนี่ฮะท่านเล่าตอนท่านฝันนะครับ
หลังจากติดกล้องวงจรปิดทุกวันนะฮะท่านก็หลังสวดมนต์เนี่ย
จะมาเปิดกล้องดูนะครับมาเปิดกล้องดู
เพราะว่าเคยมีคนร้ายเข้ามาขโมยของในวัด
แต่ระหว่างที่เปิดกล้องดูนั่นแหละก็เห็นไอ้ดวงไฟสองดวงนั้นน่ะ
รออยู่ในสาราการประเรียนครับฟังท่านเล่าหน่อยฮะ
เป็นพระเราก็ ยังหาคำตอบไม่ได้ ยังหาคำตอบไม่ได้
แต่ว่าที่คิดไว้ก็คิดว่าดวงวิญญาณ ที่เขา คุ้มครองอยู่ในวัดนี่แหละ
หรือว่า เป็นดวงถ้าเราจะพูดไปมันเหมือนอุตริ
ว่าถ้าเป็นดวงธรรมดวงอะไรเนาะ ก็หลวงปู่ก็ปฏิบัติธรรมอยู่
ทีมข่าวต้องการความจริงครับทำยังไงอะส่องไฟเลย
ไฟสำรวจบริเวณใกล้กล้องวงจรปิดทั้งบนเพดานฝาผนัง
สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นฝุ่นตกลงมาหรือเปล่า
ปลิวผ่านหน้ากล้องหรือเปล่าหรือว่าแมลงบินผ่านเวลากลางคืนหรือเปล่านะครับ
เมื่อดูแล้วก็ยังหาคำตอบไม่ได้ครับ
ดวงไฟประหลาดที่เกิดขึ้นในวันนั้นเกิดจากอะไรกันแน่ฮะ
ก็ยังเป็นปริศนาต่อไปนะครับโซ่พิสัยบึงกาฬครับ